ความฟินในบ้านเอฟซีโตโน่นิชา

อันนี้ไม่ได้ใบ้อะไรเลยนะมันมี๓กับมันมี๗
อาจจะเป็นเลขมงคลเฉพาะโตโน่วันเกิด
อะไรประมาณนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอาเจ้าของวันเกิดยิ้มไม่หยุดเลย
แต่ที่ฟินไปกว่านั้นก็คือแคปชั่นค่ะ
นิชาเขาลงอวยพรพี่โตโน่ฟังดีนะจ๊ะ

ก็คืออยากชมนั่นแหละว่าพี่โตโน่เขาน่ารักเหมือนเดิม
คุณผู้ชมแค่อ่านยังยิ้มตามเลยนะคะ
จะบอกเลยว่าคนโวยพรอย่างนิชานะ
พอถูกถามว่าทำไมถึงเขียนคำนี้

ไปไม่เป็นเหมือนกัน สามสิบเจ็ด แล้วยังน่ารักอยู่เลย

นิชาเขาหมายถึงพี่โตโน่น่ารัก
หรือว่าอะไรน่ารักอะคะอยากรู้จังเลยอะ

ก็น่ารักแบบก็ทุกอย่าง
ใช่แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่น่ารักดี
เราชอบอะไรที่มันแบบสบายๆง่ายๆอยู่แล้วอะไร

น่ารักเหมือนเดิม อืม อันนี้อะไรนะ

เป่าเค้กอะไรแค่นั้นเอง

ถ้าทำเองเดี๋ยวจะไม่ได้กินค่ะ
กันด้วย ถ้าทำเองเดี๋ยวไม่ได้กินค่ะไปซื้อเขา